ก็ได้ถ่ายทอดบทเพลงเพลงรักจากฟ้า
เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ก็ได้ร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงเพลงรักจากฟ้า
ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยเหมือนเพชรอมระ
ได้แรงบันดาลใจมาจากพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนำเอาชื่อบทเพลงพระราชนิพนธ์ สิบแปด บทเพลง ได้แก่สายลม แสงเทียน อาทิตย์อับแสง ไร้จันทร์ แสงเดือน ลมหนาว ชะตาชีวิต ยิ้มสู้
ฝัน รัก เตือนใจ แว่ว ใกล้รุ่ง ยามค่ำ เราสู้ ยามเย็น สายฝน และในดวงใจนิรันดร์
มาร้อยเรียงเป็นเนื้อร้องสุดภัยร้อเพื่อร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีต่อประสบกรณิกรทั่วทั้งแผ่นดินค่ะ

เมื่อสายลมพัด

ดับเหลือแต่ความ
มืดดำ เหมือนเป็นวัน
ที่พระอาทิตย์อับแสง
เหมือนคืนที่ไร้จันทร์ ที่มองไม่เห็นแสงเดือน
เหมือนเมฆหมอกลมหนาวคลื่นเข้าปกคลุม
เหมือนชะตาชีวิตนั้นกำหนดไว้ให้เรา
ยังคงต้องยิ้มสู้ไป
แต่หลับตาฝันครั้งใด
กลิ่นอายความรักนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิม
เตือนใจแววดังเพลงรักนั้นยังอยู่เคียง
ใกล้รุ่งหรือยามค่ำคืนเหมือนพรจากฟ้า